เพราะว่าโลกโซเชียลมีการแชร์กัน
เป็นคลิปที่คุณป้าเนี่ยโมโห
พ่อแล้วก็ลูกอีกสองคน
เอาน้ำร้อนขณะที่กำลังหุงข้าว

เอายาสีฟันทาแผลให้กับลูกที่เป็นแผลผู้พองนะคะ

เดี๋ยวไปหาหมอลูกเดี๋ยวไปหาหมอ อันนี้โดนน้ำร้อนจากหม้อนี้นะคะ ซึ่งป้าป้าเป็นป้าใช่ไหม ป้าใช่ไหมมาสาด อาสาดสามคนพ่อลู เดี๋ยวที
เค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว โดนหนูด้วยหนูร้อน อ่าอ่าอ่าทานทายาสีฟันก่อนลูกก่อนไปหาหมอ มันขาดเลย ตีหัวผมด้วยดิผมว่าไม่ไหวแล้วขาดแล้วผมก็เอาพวกนี้

พอคลิปนี้แชร์ในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยนะ
คือคนก็วิพากษ์วิจารณ์เยอะ

เด็กสองคนนี้อายุสิบสองกับสิบสี่เท่านั้นเองนะ
ถูกคุณป้าแท้สาดน้ำร้อนใส่

แผลมันก็ผู้พองมันก็ทรมานนะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณเย็นของวันอังคารที่ผ่านมา
ที่บ้านที่ตำบลบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก

มีสามคนพ่อลูก
นั่นก็คือนายนิพนธ์แหยมนุษย์คุณพ่อ
แล้วมีลูกอีกสองคนคือเด็กหญิงนิธิพร
หรือว่าน้องแตงโมอายุสิบสี่ปีนะคะ
อีกคนนึงคือคนเล็กเด็กหญิงสุภาพร
หรือว่าน้องส้มโออายุสิบสองปี
ทีนี้หลายคนเห็นแล้วก็ถามเลย
ทำไมล่ะมันเกิดอะไร
ป้าถึงต้องสาดน้ำร้อนจากการหุงข้าว
ใส่หลานใส่น้อง
สาเหตุเนี่ยพ่อของน้องเนี่ยนะคะทะเลาะกัน

คนที่สาดคือนางสุนีแหยมนุษย์

ทีนี้นางสุนีก็เลยยกหม้อหุงข้าวที่กำลังเดือดมาใส่

ไม่อยากให้พ่อกับป้าทะเลาะกัน

พอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มีการแจ้งความกับตำรวจ
ตำรวจก็สอบปากคำทั้งสองฝ่ายเลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะต้องดูผลจากการตรวจ

จะได้ลงความเห็นว่าจะดำเนินคดีต่อไปอย่างไรนะคะ
โดยน้องแตงโมก็เล่าให้กับทีมข่าวฟังน้อง
น้องแตงโมคือคนโตนะคะสิบสี่ปีร้องไห้เลยนะ
บอกว่าหนูไม่อยากให้พ่อกับป้าทะเลาะกันเลย
อยากให้พ่อกับป้าปรับความเข้าใจกัน
แล้วสิ่งที่สำคัญคือตอนนี้น้องอยากมีไฟฟ้าใช้ที่บ้าน

คือพ่อของน้องเนี่ยมาอาศัยอยู่ในที่ดินของพี่สาว
ทีนี้หน่วยราชการก็ช่วยเหลือซื้อที่ดินเพื่อสร้างบ้านให้
แต่ทุกวันนี้ยังต้องต่อพ่วงไฟฟ้าจากบ้านของพี่สาวมา
พอมีปากเสียงกันบ่อยเข้าบ่อยเข้า

ก็เลยทำให้น้องลูกสาวต้องจุดตะเกียงทำการบ้าน
แล้วน้องก็เลยบอกว่าหนูอยากได้ไฟค่ะ
เวลาหนูทำการบ้านหนูอ่านหนังสือไฟมันไม่พอ

ซึ่งเรื่องนี้ทีมข่าวของเราก็บอกว่า
เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะจะมีผู้ใจบุญ
ติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลในเรื่องนี้
จากน้องบอกเรื่องพ่อกับป้าแล้วก็บอกเรื่องไฟแล้ว

น้องบอกว่าอยากเจอหน้าแม่แท้
หนูไม่ได้เจอหน้าแม่มาห้าปีแล้ว
เพราะว่าพ่อกับแม่เลิกรากันไป
ซึ่งทั้งตัวน้องแตงโมน้องส้มโอต้องอยู่กับพ่อ

ช่วงปิดเทอมเนี่ยนะคะเด็กก็ไปรับจ้างพับถุงกระดาษ

เอาเงินไปโรงเรียนวันหนึ่งสิบบาทสิบห้าบาทเท่านั้นเอง
ทีนี้เราก็เลยไปสอบถาม
ทางผอโรงเรียนบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก

ก็คือพอสุรกิจศรีคำ
ผอบอกว่าทั้งน้องแตงโมน้องส้มโอเนี่ย
คือเป็นเด็กที่น่ารักเป็นเด็กดี
คนโตคือน้องแตงโมเรียนอยู่ชั้นม๒
ส่วนคนเล็กน้องส้มโอเรียนอยู่ชั้นป หก

อย่างน้องแตงโมคนโตเนี่ยคุณผู้ชมได้เกรดเฉลี่ยเนี่ยนะคะ
สอบได้ที่หนึ่งทุกปีเลย
พอหลังจากเกิดเรื่องราวนี้ไปมีคนแชร์คลิปแล้วก็รู้ข้อมูลเนี่ย
มีคนโทรมาสอบถามแบบไม่ขาดสายเลย
เพราะว่าทุกคนตั้งใจบอกว่าอยากที่จะมอบทุนการศึกษา
อยากจะมอบเงินช่วยเหลือทั้งน้องแตงโมน้องส้มโอ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากช่วยเหลือ
เราขึ้นช่องทางในการช่วยเหลือให้ด้วยนะคะ
ก็คือสามารถที่จะโอนเงินเป็นทุนการศึกษาเข้าบัญชีธนาคาร

เด็กหญิงนิธิพรแหยมนุษย์นะคะเลขที่บัญชีอยู่หน้าจอตอนนี้แล้ว
หรือจะโทรศัพท์ก็ได้ติดต่อสอบถามไปได้

หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม หนึ่ง สอง สอง ห้า ช่วยเหลือกันนะคะ ครับ